เริ่ม เริ่มเอา ได้ไหม

เดี๋ยวเป่ายานูใช่ไหม เป่า อืม ครับ ตัวถังว่าง อืม จำเนี่ยรอยรอยโตไปครับ โต
ในน้ำน่ะ น่าจะเอาไปตั้ง ถ่ายหลังบ้านมันก็แบบ แต่มันให้กินตรงนี้นะคน
ไปเลย เดินเดินเดินเนี่ย งานด่วนไม่หนัก โยนไว้ตรงไหนอะ เดี๋ยว
งัดเล็มกันเนี่ยนะ ร้อน ไม่ถึงไป

ไว้